เหตุการณ์นี้นะคะเกิดขึ้นตอนสี่ทุ่มเมื่อวานนี้ที่สมุทรปราการ
มีเจ้าของร้านซ่อมจักรยานนะคะถูกเพื่อนข้างห้องที่เป็นห้องเช่านะคะ
พูดจาท้าทายก็มีการวางมวยกันคือทะเลาะกันตีกัน
สุดท้ายเพื่อนข้างห้องเอามีดแทงตายเลยนะคะครับ
จนตอนนี้ก็มือมีดโดนจับอะแล้วก็นำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพค่ะ
นี่นะคะตอนที่ทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
นายสำรวยเพ็งเสถียรอายุสี่สิบสองปีเนี่ยค่ะคือผู้ต้องหา
คนนี้เขาใช้มีดแทงนายสมบัติ
เทพวรอายุห้าสิบสองจนเสียชีวิตนะคะ
ตอนทำแผนแม่ของผู้เสียชีวิตคือคนตะโกนด่าค่ะ
คือแม่โกรธมากนะคะคุณแม่สมบูรณ์ไทยรัก
เหตุการณ์นี้เนี่ย คือตัวนายสำรวยผู้ต้องหา
เขาเล่าให้ฟังแบบนี้นะคะคือนายสำรวยก็เมาแหละ
ตะโกนท้าทายนายสมบัติผู้เสียชีวิตจนทะเลาะกัน
นายสมบัติพลาดท่าถูกนายสำรวยเอามีดแทงตายแล้วก็หนีไป
แต่หลังเกิดเหตุนายสำรวยก็ไปพบตำรวจที่จุดสกัดสะพานปลา
แต่ไม่มีใครอยู่ก็ไปที่บ้านน้องชายเปลี่ยนเสื้อผ้า
รุ่งเช้าย้อนกลับมาบ้านแล้วก็มาถูกจับค่ะ ก่อนจะทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
นายสำรวยผู้ต้องหาพูดแค่สั้นนะคะบอกว่ามันเป็นเรื่องเก่าที่เคยทะเลาะกัน

มีเรื่องเก่าด้วยครับมาพัวพันด้วย อ๋อมีเรื่องเก่า ค้างคากันอยู่แล้ว ครับ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสี่ทุ่มเมื่อวานนี้นะคะ
ตำรวจสพเมืองสมุทรปราการไปตรวจสอบเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ห้องเช่าไม่มีเลขที่
อยู่ในซอยองค์การสะพานปลาอำเภอเมืองสมุทรปราการค่ะนี่นะคะ
จุดที่เกิดเหตุครับเป็นห้องเช่าสร้างด้วยไม้มุงสังกษีอะค่ะ
อยู่กลางป่าตรงสะพานไม้ที่ทำเป็นทางเดินก็เจอศพศพของนายสมบัติ
สภาพคือนอนหงายถูกนายสำรวยใช้มีดแทงอะนะคะที่ไหล่ขวาหนึ่งแผลค่ะ
ขาซ้ายอีกหนึ่งแผลค่ะเลือดเนี่ยเต็มเลยนะคะภรรยาของผู้ตายนางสาว
บลวันแสงเขียวอายุสี่สิบเล่าให้ฟังว่าตัวนายสมบัติผู้ตายเนี่ยค่ะ
ทำอาชีพซ่อมรถจักรยาน ร้านก็อยู่ริมถนนที่หน้าห้องเช่านี่แหละ
นายสำรวยตัวคนก่อเหตุเนี่ยมีอาชีพเป็นลูกเรือประมง
ก่อนหน้านี้เขาไม่ถูกกันอยู่แล้วเคยต่อยกันเคยชกต่อยกันมารอบนึงแล้ว
แต่ว่าก่อนตอนเกิดเหตุเนี่ยนะคะ ตัวเธอกับสามีเนี่ย
ก็ดื่มเหล้ากันอยู่ในห้อง นายสำรวยดื่มเหล้าอยู่กับเพื่อนสองคนที่หน้าห้อง
แต่มันอยู่เยื้องเยื้องกันนะคะจู่จู่นายสำรวย ตะโกนด่านายสมบัติ
แล้วก็พูดจาท้าทาย นายสมบัติก็ลุกออกไปจากห้องแล้วก็ไปต่อยกันเลย
แต่ด้วยจังหวะพลาดท่านายสำรวยเอามีดแทงตายนอนจมกองเลือดเสียชีวิตอยู่ตรงนั้น
วันนี้เราส่งคุณพัชรวรินทร์พัชรประภานันทีมข่าวของเรา ลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุค่ะ
ก็เจอกางเกงยีนเปื้อนเลือดของผู้ตายนะคะ มีกองเลือดเต็มเลยค่ะ
ที่สะพานไม้ที่ทำเป็นทางเดินเข้าห้องเช่าอะค่ะครับ
ห้องของผู้เสียชีวิตอยู่เยื้องกับห้องของ คนที่ก่อเหตุนี่นะคะ
คือตัวคนที่ก่อเหตุกับตัวผู้เสียชีวิตคือเขาก็เคยทะเลาะกันแล้วเขาก็อยู่เยื้องกันแบบนี้
มันก็เลยมองเห็นหน้ากันอยู่ตลอดครับนายสมบูรณ์อายุเจ็ดสิบเอ็ดปี
แม่ของผู้เสียชีวิตบอกว่าได้ยินเสียงโครมคลามอะค่ะ
แล้วก็ได้ยินเสียงลูกชายร้องเรียกแม่ นางสมบูรณ์บอกแบบนี้
แล้วเสียงก็เงียบไปตอนนั้นไม่ได้คิดอะไร
เพราะสองคนนี้ทะเลาะกันบ่อยครับแม่ก็ยอมรับว่าเออเขาทะเลาะกันบ่อย
แต่ไม่คิดไงว่ามันจะรุนแรงขนาดนี้ แม่บอกว่าพอเสียงเงียบไปเนี่ย
แม่ก็เดินออกไปดูนะคะ นายสำรวยยังเดินสวนออกไปเลย
แล้วก็พูดว่าผมไม่ได้อยากทำอ้ายนะ
ฆ่าเขาแล้วนะเดินสวนแม่เขานะแล้วพูดกับแม่เขาแบบนี้นะคะ
แม่บอกว่าก็คือแม่ก็เดินออกมาคนละทางกับจุด
ลูกถูกแทงเลยไม่เห็นลูกแล้วแม่ก็เลยเดินกลับไปนอน
คนร้องขอความช่วยเหลือเลยวิ่งไปดู
ตอนที่แม่วิ่งไปเห็นว่าลูกชายเสียชีวิตแล้ว
นึกขึ้นมาอีกทีวิ่งไปดูสิ

มันก็มืดด้วยเนอะไฟทางก็ไม่ค่อยดี
วิ่งเข้ามามืดอยู่มันก็นั่งอยู่บนไอ้ถัง
นั่งตายตายนั่งตาย

เมียเขาก็วิ่งมาเจอเขาบอกอ้ายอ้าย

เขย่าเสร็จแล้วแม่ไม่หายใจ
ฉันน่ะบอกตำรวจไปแล้ว

ฉันก็ไม่เอาเรื่องไม่ให้ตำรวจจับ

ด้านแม่

นางสงเพ็งเสถียรอายุแปดสิบเอ็ดแล้วนะคะครับแม่ของผู้ก่อเหตุ
ก็อยู่ห้องเช่าถัดจากห้องของแม่ผู้เสียชีวิตนะคะ
คือเขาอยู่ใกล้ใกล้กันหมดเลยนะคะเขาเล่าให้ฟังว่าลูกชายอะ
ดื่มเหล้าแล้วก็เสพยาบ้าเป็นประจำจริงจริง แล้วนิสัยของลูกชายนะ
ถึงขั้นเอ่ยปากเลยนะคะบอกว่าก็มาขู่แม่
มาทำร้ายร่างกายแม่จะเอาเงินแม่ไปซื้อเหล้าไปซื้อยามาเสพ
ถ้าแม่ไม่มีเงินก็ทุบตีทำร้ายแม่ค่ะแม่บอกแบบนี้เลยอะค่ะ
แม่ก็บอกว่าเอาดูแผลสิโชว์แผลให้นักข่าวดูนะครับ
แขนขวานะคะอืมมีแผลบอกเมื่อวานเนี้ยลูกชายอะ
เอาก้นกระทะร้อนร้อนนะคะคุณผู้ชม ไปนาบที่แขนแม่เนี่ยค่ะ
ดูแผลนะคะเพราะโมโหแม่ว่าแม่ไม่ให้เงิน
แล้วตัวเองจะเอาเงินไปซื้อเหล้าซื้อยา ทำร้ายแม่แบบนี้เสร็จ
ทุบทำลายข้าวของในบ้านอีกแล้วก็ไปนั่งกินเหล้า
แล้วก็เนี่ยไปแทงนายสมบัติจนตายอะดูสิคะ
นอนอยู่นี่ได้ยินแต่ยายเขาบอกข้างนอกเนี่ยเขาว่า
ยายยายเถอะไป ตีว่าตายแล้ว เออ
ฉันก็เลยลุกไป จะเห็นเขาก็ฉันร้องไห้ เออ
น้ำตายังไหลเลยฉันไม่เคยเป็นแบบนี้ฉันไม่เคยเจอ
ฉันบอกว่ามันติดมากด้วยถึงกินเหล้าถึงติดมากเอาไม่อยู่
เข้าของแตกกระจายหมดหลายครั้งแล้วแต่อยู่บ้านอยู่เทศบาลสี่ เออ
อจับจะกี่ครั้งแล้ว ตำรวจมาจับจะกี่ครั้งแล้วเอามันไป
ขังไว้สองปีบ้าง ปีหนึ่งบ้าง ปล่อยออกมาแล้ว
เวลาเขาไม่พอใจเขาจะขอเงินยายไม่ได้เขาก็จะทำร้ายยายเหรอ?
ดึงเอาเลยแหละจนกางเกงเสื้อขาดเลยแหละ
เดือนที่สองแม่เขาตลอดตลอด อืมแทบจะวันเว้นวัน อืม
ถ้าวันไหนไม่ได้กินโหหมดทุกอย่างเมื่อคืนนี้ถ้านักข่าวมาเห็น
ข้าวเข้ากับข้าวเกลือนหมดเลยเขาเขาเทหมดเลย
เขาบอกมึงไปซื้อกับข้าวมาทำไมซื้อข้าวมาทำไม
กูไม่เททิ้งหมดเลยแล้วเขาก็นั่นแหละทำร้ายแม่เขา
พูดแล้วขนลุกเห็นเขาเดินไปเดินมานึกยังไง
ไปฆ่ากันข้างนอกแล้ว ได้ยินเมียเขาร้องแล้ว อืมนี่นะคะ
นี่คือข้อมูลจากฝั่งของคนก่อเหตุนะจากแม่ของผู้ก่อเหตุเองเลยนะ
ถึงขั้นเอ่ยปากเลยว่าชอบกินเหล้า ชอบเสพยาชอบทำร้ายแม่
แล้วก็เมาแล้วก็ไปฆ่าเพื่อนบ้านเนี่ยตำรวจนำตัวผู้ก่อเหตุ
ทำแผนประมาณสักยี่สิบนาทีได้ค่ะเพราะว่าคนที่ไปรอดูเนี่ยค่ะ
คุณผู้ชมดูสีหน้าแต่ละคนนะคะคือไปรอดูการทำแผนด้วยความโกรธแค้นจริงจริง
ระหว่างที่นำตัวขึ้นรถหลานสาวของผู้เสียชีวิต
ถึงขั้นเข้าไปตบหัวคนก่อเหตุตบหัวแบบเต็มเลยเพราะโกรธมาก
นี่ค่ะคือตำรวจก็ต้องรีบนำตัวไปที่สพเมืองสมุทรปราการทำแผนแป๊บเดียวนะคะ
แจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาพาอาวุธมีดไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะ
โดยไม่มีเหตุอันควรค่ะ ครับ โอ้โห